ตั้งวงโก๊งเบียร์ก็ปิ้งปลาย่างปลาเผาไปด้วยนะครับ
แต่ว่ามาจุดเตาถ่านเนี่ย

แล้วมันทำให้เกิดระเบิดขึ้นมานะครับ
มีผู้บาดเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงนะครับ
เจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลพัทธลุง
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งปฐมพยาบาล
ลำเลียงผู้บาดเจ็บซึ่งถูกไฟไหม้หกคน
ส่งโรงพยาบาลในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองรายนะครับ
โดยมีบาดแผลผู้พองทั่วตัวสาเหตุเกิดจากถังทินเนอร์ระเบิด
เหตุการณ์เกิดบริเวณห้องโถงด้านหลังร้านทำป้ายและสติ๊กเกอร์
ซึ่งอาการของทุกคนปลอดภัยโชคดีนะนะครับ
หลังการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
หลังจากปิดร้านแล้วนะฮะนายนันตพงศ์บุญโยมเจ้าของร้าน
พร้อมด้วยเพื่อนแล้วก็ลูกน้องภายในร้านนั่งดื่มเบียร์กันอยู่บริเวณหลังร้าน
พร้อมกับติดไฟเผาถ่านและเผาปลา
จู่ก็เกิดระเบิดขึ้นพร้อมกับไฟลุกโหมขึ้น
ต้องประสานกู้ภัยและรถดับเพลิงเทศบาลเมืองพัทธลุงสองคัน
เพื่อช่วยเหลือคนเจ็บพร้อมกับฉีดน้ำสกัดเพลิงครับ
เพลิงสงบเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบถังทินเนอร์ที่ใช้ในการทำป้ายและสติ๊กเกอร์

สันนิษฐานเบื้องต้นเลยนะครับว่าประกายไฟจากเตาถ่าน
คงจะทำปฏิกิริยากับทินเนอร์
แล้วก็ถังทินเนอร์นี่แหละฮะจนเกิดระเบิดขึ้น
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งหลังจากนี้จะได้ประสานให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปหาสาเหตุที่ชัดเจนต่อไปนะครับ